พระรูปหนึ่งที่นครราชศรีมานะคะมีคลิปออกมาในโลกโซเชียล

โอ้โหเขาทำพิธีแบบท่องคาถาใช้มีดทำท่าแบบไล่ผีเลยอะ
ไปดูคลิปก่อนไหมเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมค่ะ เขาสั่งมาเขาสั่งกูมา สั่งกูมา มาจากเขมร มาจากเขมร ใครมาจากไหน โอ้ยเขมรตายพูดไทยกับพูดไทยกับเขมรพูดเขมรกันไม่ได้ ฉันก็พูดเก่งกว่าอีก เฮ้ยเดี๋ยวนี้นั่งอยู่นี่นั่งตรงตรง

เราสตับเรกบินตะบดนั่นนี่นะเอาก็จะตัดสตเนี่ยกับไอ้เจรสติกก็เตะ ไปไปมานี่กลับมานี่กลับมานี่นั่งตรงนี้ ที่ไปไหม ที่ไปไหม นี่นี่ตีเนี่ยหันมาทางนี้ไหมฟันนะ ตีขาดนะ กูยังไง เดี๋ยวกูคิดก่อน เออเออเออ กูจะไปกูจะไปกูจะไป
พูดดี ๆพูดขอโทษใครพูด เขาสั่งกูให้พูดอย่างนี้
ขุดยังไงเหรอ

ฉันจะไป เออนั่งดีๆนั่งระเบียบเรียบร้อยเป็นผู้หญิง

ป้ากับผีเข้า จะไปไหม

ไม่ใช่ภาพแบบในละครในอะไรนะ
คือเป็นภาพที่เขาโพสต์ในโซเชียลจริงแล้ว

วัดสมานมิตรตำบลหนองงูเหลือม

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปตรวจสอบให้ว่าคลิปนี้วัดไหนอะไรยังไงพระรูปไหนเนี่ยค่ะ
คลิปยาวสักประมาณสี่นาทีครึ่ง
ไปถึงวัดปุ๊บก็ไปคุยกับพระอาจารย์นะคะ
พระอาจารย์ที่อยู่ในคลิปก็คือพระประหลัดจรูนโกสโลหรือพระอาจารย์ป๋องค่ะ

พระอาจารย์ป๋องบอกว่าคลิปนี้ลูกศิษย์ถ่ายไว้
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่มาจากจังหวัดบุรีรำ
อยากจะให้พระอาจารย์ไล่ผีให้
พระอาจารย์ถึงยอมไล่ผีให้แล้วไล่ผีเป็นจริงหรือเปล่า
นี่แกจิตไม่ค่อยดีเหมือนกับเขาว่าพี่เขาพี่เขามาเนี่ย
แต่ว่าเขาไปรักษากันไหนคือไปหาหมอหายก็ไม่หาย
แต่หาเข้ามาเดี๋ยวเขาบอกเป็นมาเป็นปีเดี๋ยวนะ
เป็นมาเป็นปีแล้วทีนี้ก็เกิดหลอน เกิดจิตหลอนเจ้าของ
ตอนเจ้าของก็คือเวลานั้นก็จีค่อยจะวิ่งหนีน่ะ
พอจะวิ่งหนีปั๊บนี่พี่น้องเขาก็เคยพามา
พามาวัดเขาอยู่นู้นวัดพุทธไทยสงฆ์น่ะนะ
เดี๋ยวก็พุทธสงฆ์แหละทีนี้พามาวัดพามาวัดบอกว่า
ให้ไล่ผีผมว่าผีกันไหนผมว่าโอ้ยผีกันไหนมันจะมี
เขาเรียกว่าขู่คนไว้ก่อน แบบนี้มีมาเยอะไหมครับ

พระอาจารย์ป๋องท่านบอกว่าคือท่านก็รู้แหละว่ามันไม่ใช่หรอก
โค้งผีเข้าอะไรน่าจะเป็นจิตร้อนประสาทร้อน

ก็พูดพูดขู่ให้กลัวอะไรอย่างนี้
คือในคลิปที่สี่นาทีกว่าเนี่ยตอนที่ไล่ผีอะไรเสร็จเนี่ย
จะมีภาพในช่วงเวลาต่อมาคือพระอาจารย์ป๋องเนี่ย
ท่านก็ให้ให้ข้อคิดให้แง่คิดบอกตั้งสติดีนะจะทำอะไรเนี่ย
อย่าไปให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่าให้ลูกหลานเดือดร้อน

คือถ้าเกิดว่าชาวบ้านที่รู้สึกว่าตัวเอง
เจอเรื่องแบบนี้กับตัวนะคุณเขียนมาสอน

นี่หลวงพ่อท่านไม่ได้เอาอะไรเลยนะ ท่านก็รู้เลยว่าเอออย่างนี้มันเป็นเรื่องของจิตของใจ ใช่ค่ะ
ท่านก็มีกุศโลบายอะไรของท่านเนี่ย
ถ้าไปเจอคนที่แบบหลอกลวงทรงเจ้าเข้าผีอะไรพวกนี้นะ

จริงพระอาจารย์ป๋องท่านก็เลยบอกว่ามากันเยอะเลยอะ
คือแบบนี้นึกว่าตัวเองผีเข้าแล้วมากันเพียบเลย

พระอาจารย์ท่านก็รู้ว่ามันไม่มีเหมือนกับคิดไปเองกันทั้งนั้น
ท่านก็เลยสอนไงก็สอนใครมาที่วัดก็สอนให้ทำความดี
ทำบุญรักษาศีลเชื่อฟังพ่อแม่
ก็พยายามจะพูดจะสอนแล้วก็เป็นกุศโลบายที่แบบ
อะไรไปจิ้มหลังบ้างอะไรบ้างสวดอะไรภาษาอย่างนั้นบ้างเนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็บางทีเขาก็เชื่อนะ
เขาเชื่อว่าวัดนี้ไล่ผีจริงก็มีนะ
มีบางคนเขาแบบกลายเป็นเชื่อไปเลย
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้ชื่นใจในการเห็นพระดีเนาะ